เอาพาคุณผู้ชมไปที่โคราชกันหน่อย มีเหล้าทีไรมีเรื่องทุกทีจริงๆ
ไม่ใช่แค่เรื่องเล่านะคะแต่เป็นเรื่องราวนี่แหละค่ะเพราะว่า
มีแก๊งวงเล่าแก๊งหนึ่งเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่สนุกสนานเลย
บ้านตรงข้ามทะเลาะกันพ่อลูกเสียงดังแก๊งวงเล่านี่เขาไม่ได้ไม่พอใจแค่ในกลุ่มนะ
ข้างบ้านตรงข้ามเนี่ยเสียงดังมากก็เลยตะโกนบอกเฮ้ยเสียงดังเบาหน่อยได้ไหม
สุดท้ายกลายเป็นว่าฝั่งนู้นที่โดนด่าว่าเสียงดังชักมีดออกมาแทงหนึ่งในวงเล่าตาย
หนึ่งในวงเล่าตายเสร็จไม่พอโดนแทงเจ็บไปอีกคนนึงสุดท้ายน้องคนตายวิ่งไปเอาปืนมา

กรี๊ดกันสนั่นเลยจริงนะคะเพราะว่าเป็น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

ชีวิตค่ะ คนนี้โดนกระหน่ำแทงนะคะ จนเสียชี
วิต ส่วนอีกคนนึงเป็นคนเจ็บค่ะนายธีรพัฒน์นะคะคนที่ถูกแทงเข้าเอวข้างซ้ายได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนที่
ยิงปืนสี่นัดเนี่ยคือน้องชายคนตายนะคะนายโยธินค่ะก็ถูกตำรวจสพโพกลางจับ
ไว้เพราะว่าเขายิงปืนใส่มือแทงก็คือนายวรวิทย์จนนายวรวิทย์เองก็บาดเจ็บเหมือน
กัน ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยวรวิทย์หนีเข้าบ้านไปแล้วนะคะ จุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าเป็นบ้านพักคนงานเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เป็นบ้านของคนตายด้วยค่ะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าญาติ
ญาติผู้ตายขนของออกไปเพื่อเตรียมตัวจะกลับบ้านเกิดที่ศรีสะเกษกัน ได้คุยกับปู่ของวรวิทย์
นะคะปู่ของคนก่อเหตุนะคะบอกว่าหลานเมาเหล้า
มาจากนอกบ้านแล้วก็กลับมาทะเลาะกับพ่อทีนี้จังหวะทะเลาะกันเสียงดัง
ฝั่งตรงข้ามที่ก็เมาเหล้ากันมาประมาณนึงแล้วอะก็คิด
ว่าโอ๊ยบ้านนู้นทำไมเป็นเสียงดังจังด่าเราปะเนี่ย
ฟิลคนเมาพูดอะไรก็ไม่เข้าหูอะค่ะ
เขาไม่ได้พูดกับคุณก็ยังไม่เข้าหูเลยก็เลยเหมือนมีการ
ตะโกนด่ากันแล้วท้าทาย
กันไงฝั่งหนึ่งก็เมาอีกฝั่งหนึ่งก็เมาเหมือนกัน
และอารมณ์ก็ขึ้นกันทั้งคู่สุดท้ายก็เลยออกมาเจอ
กันแบบนี้ค่ะเบื้องต้นคุณปู่บอกว่า

มา

เกตนะคะแน่นอนบรรยากาศก็เต็มไปด้วย
ความโศกเศร้าอะค่ะ เบื้องต้นได้คุยกับนายธันวานะคะ
น้องชายคนเล็กของผู้ตายเขาบอกว่า
เขารู้เรื่องตอนตีห้าตอนนั้นเนี่ยช็อกมาก
ไม่คิดว่าพี่ชายจะถูกกระหน่ำแทงเสียชีวิต
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าพี่อีกคนนึงจะไปยิงเขาอีก

ก็ยังไม่ได้ พูดคุยอะไรเลย

รอทางสอบสวนออกมาก่อนว่ามันเป็นยังไง
เบื้องต้นฝั่งครอบครัวผู้ตายก็บอกนะคะว่า

นะคะทางตำรวจสพโพกลางเนี่ยเขาบอกว่า
นายวรวิทย์กับกลางดอนมือแทงเนี่ย
โดนดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะนะคะ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเจ็บจากการโดนยิงสวนมา

ส่วนนายโยธินนารีน้องชายคนตายที่เป็นมือยิง

โดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

อันนี้เดี๋ยวคงจะต้องไปต่อสู้กันในศาลอีกทีนะคะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะถือเป็นการป้องกันตัวได้หรือเปล่า

พรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าจะนำตัวนายโยธิน
ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ